หรือว่าการใช้วาจาสร้างความเกลียดชังนะครับ
ซึ่งทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่าควรแก้ปัญหานี้อย่างจริงจัง
เพราะนี่คือต้นเหตุความรุนแรงในสังคม

บาดแผลร้ายที่ใครต้องรับผิดชอบ
จัดโดยผู้เข้าอบรมหลักสูตรผู้บริหารการสื่อสารมวลชนระดับกลาง
ด้านกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์
บสกรุ่นที่แปดสถาบันอิสรา
มูลนิธิพัฒนาสื่อมวลชนแห่งประเทศไทย
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสะท้อนปัญหาการใช้วาจาสร้างความเกลียดชัง
ที่เกิดขึ้นแห่งความเป็นจริงและในโลกออนไลน์
แต่ก็ยังไม่สามารถหาทางรับมือรวมถึงแนวทางป้องกัน
โดยมีผู้เข้าร่วมสัมมนาประกอบด้วย
ศาสตราจารย์ดรพิรงรองรามสูตร
อาจารย์ประจำคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ดรมาร์คเจริญวงศ์อายการประจำสำนักงานอายการสูงสุด
ดรปนัดดาวงผู้ดีพิธีกรนักแสดง
และวาสนานาน่วมผู้สื่อข่าวสายทหาร
มีความรุนแรงคือการใช้วาจาสร้างความเกลียดชัง
ในเรื่องการเมืองซึ่งประเทศไทยจะลดปัญหาลงได้
ต้องปลูกฝังให้ภาคประชาชนเปิดใจรับฟังความเห็นต่าง

เช่นเดียวกับวาสนานาน่วมมองคนไทยชอบแสดงออกทางโซเชียล
แม้แต่ฝั่งกองทัพยังยอมรับว่าน่ากลัวกว่าอาวุธใด
ผมมองว่าอันนี้ผมมองในมุมต่างชาติก่อนนะครับ
ซึ่งบ้านเราไม่มีไม่ว่าจะเป็นการเกลียดชันคนต่างชาติ
เกลียดชังชาวยิว เกลียดชังเกี่ยวกับเรื่องของชาติพันธุ์อะไรพวกนี้นะครับ
จริงเรามีหลักเลยนะคือเรื่องของ การเมืองซะเยอะนะครับ
เพียงแต่ว่าผมยังมองว่าการแสดงความคิดเห็นทางการเมือง

แต่ว่ามันต้องไม่ไปกระทบต่อเรื่องของสิทธิหรือกระทบสิทธิผู้อื่น
หรือไปก่อหรือเป็นการกระตุ้นทำให้เกิดความรุนแรงในบ้านในเมืองมากขึ้น
หรือนำไปสู่การทำร้ายร่างกายหรือการกระทำที่มันนำไปสู่การฆ่ากันอะไรลักษณะแบบ

เพราะฉะนั้นปัญหานี้เป็นปัญหาร่วมกันของคนในสังคม
มันคงต้องเข้ามาหันหน้าคุยกัน

เปิดใจฟังคนอื่นมากขึ้นเท่านั้นเองครับ
ทั้งนี้ภาคการศึกษามีส่วนอย่างยิ่ง

การยอมรับการเห็นต่างให้แก่เยาวชน
และสถาบันครอบครัวก็มีส่วนในการสนับสนุน
การแสดงออกความคิดเห็นในมุมที่ต่างกันได้
แต่ต้องไม่ผลักดันให้เกิดขึ้นในเชิงกฎหมาย
ควรเป็นวาระแห่งชาติในมุมภาคประชาสังคม

นำมาซึ่งการแก้ไขปัญหาในระยะยาว